เรื่องราวของคนดีคนดีแบบนี้เราก็ต้องมานำเสนอกันหน่อยเป็นขวัญและก็กำลังใจนะครับ
สำหรับคนขับแท็กซี่ในจังหวัดกระบีเขาบอกว่าสามารถเก็บเงินกระเป๋า
กระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ทำตกในรถแล้วก็ส่งคืนเจ้าของไปนะครับ
คนขับรถแท็กซี่นะครับส่งมอบกระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เก็บได้ใน จังหวัดกระบี่นี่แหละครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีตัวแทนรับมอบที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โดยมีนายสุริยันนรงกูลนายอำเภอเมืองกระบี่และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
เขามาเป็นศักดิ์ขีพยานครับ สิบเก้า วันก่อน คนขับรถแท็กซี่พลเมืองดีรายนี้เนี่ย
และนางสาววิเวียนชาวยอกอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวฮังการี
ก็รับมาจากอ่าวนางไปส่งสนามบินนานาชาติกระบี่นะครับ
หลังจากส่งเสร็จเนี่ยก็ได้ขับรถกลับมาทำความสะอาด
ก็พบว่ามีกระเป๋าเงินตกอยู่ภายในมีเงินสดไทยกว่าห้าหมื่นบาท
และเงินฮังการีอีกประมาณ เจ็ดพัน เหรียญ
จึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่ททนะครับให้ช่วยติดตามตัวนักท่องเที่ยวทั้งสองคน
มารับกระเป๋าเงินคืนแต่ว่าเจ้าของกระเป๋าเนี่ยก็เดินทางกลับฮังการีไปแล้ว
จึงมอบหมายให้เพื่อนมารับแทนนะครับ
คนขับแท็กซี่ก็บอกว่าดีใจนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมให้ดีขึ้นครับ
ในการได้มาท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่ให้รู้สึกว่ากระบี่เป็นเมืองที่น่าเที่ยวและรู้สึกว่าปลอดภัยในการมาเที่ยวไม่ว่าทรัพย์สินหรือว่าทั้งร่างกาย
ซึ่งทางด้านนายอภิชัย หิรัญยิกผู้อำนวยการทททกระบี่ก็ชื่นชมคนขับแท็กซี่คนนี้นะครับ
ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่และประเทศ
ที่พนักงานขับรถก็มีความซื่อสัตว์สุจริตในการประกอบอาชีพที่
จริงจังหวัดกระบีเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวอยู่แล้ว ค่ะ